ไปรู้จักวัตถุมงคลของดีของจังหวัดสุโขทัยกันครับ
นั่นก็คือข้าวตอกข้าวสารพระร่วงนะครับ

ใครมีวิบูชาจะเสริมโชคเสริมดวงชะตา

อยากหามากแต่การจะหานี่มันไม่ใช่ง่ายไงพี่
เพราะต้องบุกป่าฝ่าดงเดินเท้าขึ้นไปเขาพระบาทใหญ่
เขานี่นะพี่สูง ชันสุด สูงชัน

เขาก็จะขึ้นไปขุดมาเก็บไว้บูชา
แต่ปัจจุบันเขาห้ามขึ้นไปขุดแล้วฮะ
ถ้าอยากเห็นว่าหน้าตาของข้าวตอกข้าวสารพระร่วงเป็นไง

เครื่องรางของขลังของดีทีเด็ด

ต่างแสวงหามาพกติดตัว
บ้างก็ว่าเพื่อเสริมบารมี
บ้างก็ว่าเพื่อส่งเสริมโชคลาภ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนั้น
แต่ในเรื่องที่ร่ำลือกันนั้น
มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจกว่าเรื่องอื่นๆ

ที่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์

เป็นของดีประจำจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับ

ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัยครับ

มันเสี่ยงชนเราป้ง ลุงสลบเลย
รถมันไม่หยุดนะรถยังไปอีก
ไปชนไอ้รั้วเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ย

เปิดดูก็ไม่มีเอ้ามันมีเฉพาะข้าวตอกพระร่วง

ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองสุโขทัย

มีรูปทรงสี่เหลี่ยม เล่าต่อๆกันมาว่า เกิดจากวาจาสิทธิ์ของพระร่วงเจ้า ผู้ครองแคว้นสุโขทัยในสมัยก่อน
ขณะทรงออกผนวดอยู่ที่วัดเขาพระบาทใหญ่ ในวันตักบาตรเทโว เมื่อได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว
ข้าวที่เหลือก้นบาตร ท่านได้โปรยลงบนลานวัด และทรงอธิษฐานขอให้กลายเป็นหิน
มีอายุยั่งยืนนานชั่วลูกชั่วหลาน
ใครคิดดีทำดีมีไว้บูชาหรือพกติดตัวไว้ก็จะเจริญด้วยโชคด้วยทรัพย์นานาประการ
แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ตำนานท้องถิ่นของเมืองเก่าเกี่ยวกับพระร่วงมีมากครับ
ข้าวตอกพระร่วงเป็นหนึ่งในตำนานของท้องถิ่นนะครับ
เขาเชื่อกันว่าหินที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าข้าวตอกพระร่วงเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์

บางคนก็เอามาทำเป็นหัวแหวน บางคนก็เอามาทำเป็นสร้อยคอ
บางคนก็ พวกในพรานต่างๆก็จะพกติดตัวไว้กันพวกผีป่าผีโป่งอะไรพวกนี้
คำว่าข้าวตอกพระร่วงเนี่ยจะกันคุณไสย กันเขี้ยวกันงาแคล้วคลาดภัยพยันตราย
เวลาเราหิวน้ำ น้ำหมดที่เตรียมไปมันหมด ครับ
เขาเอาข้าวตอกพระร่วงเนี่ย อมเขาไว้แล้วจะไม่หิวน้ำ
แล้วก็กลับมาเป็นข้าวสารพระร่วงเนี่ย คนเมืองเก่าสุโขทัยจะนับถือกันมาก ครับ
ส่วนมากเขาเมื่อสมัยก่อนจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาเจียเป็นเครื่องประดับ
เขาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเขาจะปิดทองใส่พาน ไว้บูชาบนหิ้งพระบ้านเราเนี้ย
มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก
และวันนี้ครับช่วงของดีทีเด็ด
เราจะพาไปชมพื้นที่จริงบนเขาพระบาทใหญ่กันครับ
สถานที่ที่ผู้คนมากมาย
เคยขุดพบข้าวตอกข้าวสารพระร่วงในอดีต
ซึ่งในปัจจุบันหากใครพบเจอ ไม่อนุญาตให้เก็บกลับมาแล้วนะครับ
มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะมีบุญวาสนาได้เจอสักก้อนไหมครับ

เป็นหลุมที่คนสมัยก่อนเนี่ยสักสี่สิบห้าสิบปีก่อนเนี่ย
มาขุดข้าวตอกพระร่วง

และนี่ก็เป็นหนึ่งในหลุมที่มีอยู่ในยอดเขาพระบาทใหญ่
บริเวณนี้เป็นบริเวณ บนยอดเขาพระบาทใหญ่นะครับ
ก็บริเวณนี้ก็จะมีพิหารโบราณนะครับ
ตั้งไว้อยู่เป็นวิหารเรียงหินขนาดใหญ่นะครับ
บนยอดเขา พระบาทใหญ่นะครับ
ในศิลาจารึกของพ่อ พญาลิไทยนะครับ
พระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยเรียกจอมเขานี่ว่าจอมเขาสุมนากูฏนะครับ
ซึ่งอดีตเนี่ยเคยประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับ
บริเวณนี้แต่ว่าเราก็ยังสันนิษฐานไม่ได้ว่ามันอยู่บริเวณไหนนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ถูกทำลายไปแล้ว
ในอดีตทางกรมศิลปากรนะครับ
ก็ได้ชะลอรอยพระพุทธบาทเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ย

ปัจจุบันเนี่ยก็ประดิษฐานอยู่ที่ วัดตะพังทองนะครับ
ก็ยังมีใกล้ๆนี้ก็จะมีงานเพ็ญเดือนสีนะครับ
บูชารอยพระพุทธบาทกันนะครับ

ซึ่งเป็นบริเวณที่เราค้นพบข้าวตอกพระร่วงนะครับ

เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง

ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าหายากมากๆนะครับ
วันนี้เป็นโชคดีบุญภาวาสนาส่งครับ
ที่เราสามารถเจอข้าวตอกพระร่วงแต่ไม่ได้เจอข้าวสารพระร่วงครับ
เท่านี้ก็ถือเป็นโชคดีแล้วนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นยอดวัตถุมงคล
ดีทางด้านคุ้มครองป้องกัน แคล้วคลาด
กันแก้สิ่งไม่ดี เสริมบารมี เมตตามหานิยม
เป็นสิริมงคลยิ่งนักครับ
แต่ทั้งหมดนี้ หากเราทำไม่ดีคิดไม่ดี
เชื่อว่าไม่มีวัตถุมงคลใดๆจะสามารถคุ้มครองเราได้ครับ
เพราะฉะนั้นหมั่นทำความดีกันไว้นะครับ
ของดีจะได้คุ้มครองเรา

นอกเหนือจากเป็นวัตถุมงคลแล้วนะฮะ
ยังสามารถนำข้าวตอกข้าวสารพระร่วงเนี่ยนะฮะมาทำเป็นเครื่องประดับได้อีกด้วย

เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสุดเลย
เพราะว่าที่นี่อาจจะช่วยดึงบุตรหลานของคุณเนี่ยเข้าวัดได้
ให้มีจิตใจฝ่ายธรรมะจะเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมามูกันฮะ